พาคุณผู้ชมมาดูท่าทีของกันจอมพลัง
หลังจากที่เข้ามาช่วยติดตามคดีนี้นะคะ
คดีที่อดีตสามีปล่อยคลิปลับ
ที่มีความสัมพันธ์กับอดีตภรรยา
มาเพื่อที่จะข่มขู่เรียกเงินสองแสนนะคะ
แล้วจนกระทั่งมีการโพสต์ท้าทายกันให้มาเจอกันที่
สพเมืองอ่างทองแต่ปรากฏว่าวันนี้อดีตสามีไม่มา
กันก็เลยมีท่าทีแบบนี้ค่ะ
พอดีผมเห็น กองขี้ นะครับก็ ก็ขออนุญาตให้เป็นสัตว์เป็นเป็นส่วนนะไม่ได้ไปดูถูกนะให้เป็นสัตว์เป็นส่วนเวลาเขาเขาทิ้งหรือว่าไม่มีหมามากินจะได้กวาดทิ้งได้ง่ายๆนะครับนะ อะ นี่อาหารหมาสำหรับหมาพันธุ์เล็กนะครับหมาพันธุ์เล็กที่ทำร้ายผู้หญิงแล้วยังไม่รู้จักไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี นี่ผมผมก็พูดลอยๆนะผมไม่ได้หมายถึงใครนะครับ
ก็ อย่าเกิดเสียดีกว่า
คุณกันเนี่ยวันนี้มาที่สพเมืองอ่างทองนะคะ
ก็มากับผู้เสียหายมาดูความปลอดภัยให้กับนางสาวมิ้น
ที่ถูกอดีตสามีซ่อนกล้องในหลอดไฟแอบถ่ายคลิป
ตอนมีเพศสัมพันธ์แล้วเอามาแบล็คเมลนะคะ
ข่มขู่เรียกเงินสองแสนบาทถ้าไม่ให้จะฆ่าให้ตาย
คือผู้เสียหายก็ไปให้ปากคำกับสพเมืองอ่างทอง
แต่ปรากฏว่านายตองอดีตสามีเนี่ยนะคะ
ก็โพสต์ท้าทายกับกันจอมพลังผ่านทางโซเชียลนะคะ
ว่ามาเจอกันที่นี่แต่สุดท้ายเขาก็ไม่มาวันนี้นะคะ
เนี่ยค่ะถ้าเป็นข้อความอันนี้คือที่คุณกันเนี่ยโพสต์นะคะ
ก็ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา
ระหว่างสองฝ่ายมีการท้าทายให้มา
ถ้าเกิดมาเจอกันนะคะมายิงกันตัวต่อตัวอย่างนี้จะมา
แต่ถ้ามาอย่างนี้ไม่มาแบบนี้ก็มีนะคะ
สุดท้ายแล้วกันเนี่ยก็โทรหาในตอง
ถามถึงสาเหตุว่าทำไมถึงไม่มาตามนัดในวันนี้ค่ะ มามามาไหม มาดิ เฮ้ยสิบโมงแล้วไหนนัดสิบโมงจะมา ไป กูไม่ไป
ก็อย่างที่ได้ยินล่ะค่ะก็เขาบอกเขาจะไม่มาเพราะว่าไม่มีธุระอะไร
แต่ก็ขอให้ถ่ายรูปปืนส่งไปให้ดู
แล้วบอกว่าถ้านัดยิงจะไป
เนี่ยค่ะก็เป็นวันนี้ก็สรุปก็คือไม่มีความคืบหน้าอะไร

ที่สพเมืองอ่างทองค่ะ